ไอซ์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง
สวัสดีค่ะ อ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์ค่ะ ไอซ์อภิษฎาเครือคงคาค่ะ

หนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้ พร้อมปราบทุกปัญ
และประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น เพื่อให้คุณ
ได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง นอกจากจะเป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริงนะ
วันนี้นะคะคุณแม่จะพาลูกๆทุกคนมารวยกันค่ะโอ้ยต้องบอกเลยว่า
นี้ได้รวยแน่นอนเพราะว่าธุรกิจที่วันนี้คุณแม่จะมานำเสนอเนี่ยนะ เป็นธุรกิจของคนไทยที่มีหนึ่งเดียวในโลกไม่เหมือนใครคุณแม่
Confirm วันนี้เราจะรวยรวยรวยกันแล้ว คุณแม่เราจะรวยแล้ว คุณแม่ยิงประเด็นมาขนาดนี้เนี่ยอยากจะรู้แล้วว่าว่าเป็นธุรกิจอะไร แล้วเขาเป็นใครมาจากไหน ในช่วงแม่บ้านพารวยเนี่ย อะไรอะ อภิรู้อภิรู้ อภิแอบไปส่องไอจีมานะ อภิรู้เหรอ
เฟซบุ๊กด้วยขอการันตีเลยนะคะว่าเป็นธุรกิจที่แบบไม่มีใครเหมือนขอท้าเลยว่านี่มีหนึ่งเดียวไปดูต่างประเทศเลยไม่มีใครทำแบบนี้แน่นอน โอ้ยแล้วมันคืออะไรแล้ว

พูดถึงธุรกิจอะไร เอิดอัด อืม อะไร อ้าว หยุดพูดสิจะ เฉลย
คือเออพอหยุดปุ๊บปลาทูนิ่งเลยเห็นป่ะ

แม่ขนลุกเลยอะ แบบ ไม่ทำไมอะ

นี่อันนี้กอดสบายเลย
อันนี้นี่เป็นหมอนปลาทูเก๋นะ

ต้องบอกความโดดเด่นน่าสนใจของเขาอยู่ที่ดีไซน์

เป็นรูปทรงของอาหารที่เด่น

เอาหมา

อย่างนั้นเราไปทำความรู้จักกันเลยในช่วง
แม่บ้านพารวย

และตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณมิ้นมรกฏชมบุญค่ะ
เจ้าของธุรกิจทิสกราฟี่

ก่อนอื่นเลยถามก่อนเลยว่า

จุดที่เด่นกว่าผลิตภัณฑ์และสินค้าคือ
น้องมิ้นขี้อวดมากเลยอะค่ะ

ก็คือเอาคำอะไรมาบวกกับคำอะไรเลยเป็นแบรนด์นี้
ต้นของการเปลี่ยนจากหมอนธรรมดาเนี่ยให้เป็นหมอนอาหารเนอะหรือหมอนสุนัขหมอนรูปร่างแบบเนี้ย เกิดจากอะไรคะ ใครคิด ตอนแรกค่ะ ตอนแรกเราเรา
ทำงานอย่างตอนแรกมินทำข้างนอกเรียนจบมาเราก็ทำของตัวเองนึกออก ไหมคะกันเขาก็ทำอืม
ที่บ้านเขา แล้วทีนี้เราเป็นคนชอบเลี้ยงหมา แล้วก็เหมือนเราทำไม่ได้ทำตามที่เราเรียนจบมา แล้วมันก็เลยเบื่อ เรา
ก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยถ้าเราเอาหมาตัวเองมาวาดเงี้ย
แล้วเราทำเป็นสินค้ามิน่าชอบแบบเย็บเย็บกระเป๋าทำนู่นทำ นี่ใช่ ก็เลยเอาค่อยๆทำ ชอบประดิษฐ์ชอบประดิษฐ์
แต่เมื่อก่อนเนี้ยทำคือเป็นงานสกรีนขาวดำ
เดียวเราค่อยกระเทิบเป็นงาน
สี แล้วก็เป็น แบรนด์หมา อย่างเมื่อก่อนสินค้าก็จะมีแค่ อ๋อ

เหมือนพอเราขายไปเรื่อยเนี่ยลูกค้าเขาก็จะมีแบบ request มาว่า
อยากมีอันนั้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยค่อยๆเพิ่มมากขึ้น ทำมาประมาณ สี่ ปีแล้ว เริ่มมากี่ปีแล้วคะเอาตั้งแต่
แตกลายเป็นผลิตภัณฑ์หมอนอย่างนั้นฝั่งนั้นดิฉันว่าธรรมดา
แต่ฝั่งนี้ไม่ธรรมดา อยากรู้เนี่ยคิดได้ยังไงเนี่ย ไม่คือ
จริงๆ ตอนแรกเราทำแบรนด์นี้มาใช่ไหมเราแบบ
คือมิ้นถ่ายรูปให้เขาเขาก็ว่าทำอยู่แล้ว
เสร็จแล้วก็มานั่งคิดว่า อ๋อที่สิทธิ์แฟนเรา
ตอนแรกเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเราชอบอาหาร
แล้วแม่แม่กันเขาทำกับข้าวอยู่แล้วเป็นร้านอาหารอะไรอย่างนี้
หนูก็เป็นคนถ่ายรูป แล้วเขาก็มาร่วมมือ ใช่ค่ะ
เอาอันนี้แหละมาลองทำดูแต่ว่าตอนแรกมินทำออกมามันตัวเล็ก
มันก็เลยดูแบบไม่ค่อยตื่นเต้น
กันก็เลยว่าลองทำไซส์ใหญ่ป่ะอะไรอย่างนี้
พอเราขึ้นตัวอย่างมาไซส์ใหญ่แล้วมาดูแบบเฮ้ยมันแบบดูใหญ่อะไร
ไม่แต่ทำไมหนูคิดยังไงว่าชีวิตฉันจะนอนกอดปลาทูทอด
ตอนนั้นคือที่คิดคือเราเราชอบอันนี้อย่างหมาเราก็ชอบ
อาหารนะเราก็ชอบปลาทูชอบกินอยู่แล้ว
ก็เลยลองเอาสิ่งที่เราชอบกินชอบทาน

เราคิดว่ามินว่าคนไทยน่าจะอินกับกับสินค้าแบบนี้
แบบว่าปลาทูน้ำพริกกะปิอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไม่เอามา แล้วมีเหรอน้ำพริกกะปิ ไม่แต่ตอนแรกคิดว่าอะไรรู้ไหมน้องมิ้นนึกว่า
ได้ไปตกแต่ง ใช่ตอนแรก แล้วแล้วผลตอบรับล่ะตัวเอง คือจ

ต่างชาติด้วย ก็เลยทำเมนูแบบว่ามีเมนูที่เราชอบ แล้วก็มีแบบที่เขารู้จักกันแบบ
ต้มยำมีแบบผัดไทยอะไรอย่างนี้ส้มตำอะไรอย่างนี้
ตำถาดเออแต่ก็ปรากฏว่าหนูเยี่ยมพูดใช่ไหมเอออะไรเนี้ย
อะไรดีอะสมมุติก๋วยเตี๋ยวอะ ขอให้เป็นหน้าตาของ เออก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ร้านเราเลยนะ ทำได้ เออเก๋เนอะ ดีเนาะเดี๋ยวพี่กาวจะเปิด

ส่งให้ลูกค้าเป็นหมอนแทน
ขายครั้งแรกที่ไหน
ราคาที่แบบต่ำสุดล่ะคะ

แล้วราคาที่สูงสุดที่เคยขายเท่าไหร่เอ่ย?

แม่ต้องทำชุบแป้งทอดแล้วก็ให้น้องไปถ่ายรูปก่อน

เพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์นางนางถ่ายเองไง

แต่ไม่ต้องกังวลเรากอดปลาหมึกแล้วเดี๋ยวเช้ามาจะมีน้ำจิ้มเต็มเลย
ไม่ตอนแรกเรานึกว่าเฉพาะร้านค้าหรืออะไรอย่างนี้

ต้นทุนประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์

ถ้าทำเอามาทำเองก็ราคาสูงขึ้น
นิดนึง เพราะว่าตัวเองทำเยอะไง
ทำในปริมาณเยอะราคาก็จะถูกลง

ถามราคาต่อชิ้นแล้ว
ถามรายได้ต่อปีดีกว่า

แปดแสน Oh my god!

ต่อปีเนี่ยนะ เนี่ยมันอยู่ที่แบบ เนาะไอเดีย แล้วปัจจุบันล่ะคะร้านทิฟกราฟี่เนี่ยอยู่ที่ไหน ไอเดีย เก๋ ตอนนี้มีหน้าร้านที่
กะบางนาค่ะ เมกะบางนา เคยเห็นแม่เคยเห็นแต่ไม่

พูดนั้นแล้วไปตะกุกตะกัก ไปไปสายแล้วยังคง
แล้วอย่างนี้มีออกบูธอีกไหมค

คนเขาซื้อทั้งเข่งเลยไหม ไม่ซื้อ

ลูกค้ามาถามเยอะว่ามันมีกลิ่นไหม

แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าเราทำความรู้จักนะคะ

เดี๋ยวช่วงหน้าจะให้น้องมิ้นสาธิต
การทำหมอนประทูให้ดูกันหน่อยนะคะ